เดี๋ยวผมจะพาไปที่จังหวัดอุดรธานี
เขาบอกว่าพบต้นกล้วยแปลกนะครับ
มีปลีกล้วยออกกลางลำต้นเลยทีเดียว
ส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปนะครับ
จังหวัดจันทบุรีเขาบอกว่า
มีการพบตภาพน้ำสีทอง

คือจริงใช่ไหมคุณ อันนี้จริงไม่ได้ทาสีนะครับ

เพศเมียตัวนี้อายุประมาณห้าเดือนมีสามขา
โดยขาด้านขวาเขาบอกว่าหายไปครับ
มีเพียงรอยหนังยื่นออกมาแทน
ซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือนายวิราผ่องศรี
ชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
นายวิราเล่าว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ออกไปวางรอบดักปูบริเวณฝ่ายน้ำล้นเนินโพ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักไปไม่ไกลครับ

ก็กลับพบว่าได้ตภาพน้ำสีเหลืองทองมาแทน
จึงนำกลับมาอนุบาลพักไว้ที่บ้าน
ซึ่ง แล้วเมื่อไหร่จะปฐมมัธยม

คนคนนี้เขาเล่าว่าตั้งแต่นำมันกลับมาเนี่ย
ก็มีรายได้ทุกครั้งหลังจากออกไปวางรอบ
โดยจะได้ปูทะเลขนาดใหญ่

ทำให้มีรายได้จากการขายปูเฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
เขาเชื่อว่านำโชคนำลาบมาให้
ซึ่งหลังจากมีคนทราบเรื่องของตภาพน้ำสีเหลืองทอง
ก็มีคนมาขอซื้อนะ ในราคา ห้าพัน บาท
แต่ตัวเขาเองไม่ขาย ห้าพัน ขายทำไมนี่
ของดีของเด็ดนำมาซึ่งโชคลาภไม่ยอมขายแน่นอน
กระทั่งเมื่อวันล่าสุดสิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
มีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาเลยนะ
ป้ายแดงมาเลยมอเตอร์ไซค์ขับป้ายแดงมาเลย
ขับยังไงขับยังไง ปาดเบาะไหม จะมีท่าแปลกด้วยเหรอ พอแล้ว บางคนเขาแบบ ปาดเบาะ เร็วไป

กับตภาพเหรอผมขอตภาพพี่ได้ไหม โอ้ขนาดนั้นเลย ยอมไหมล่ะ อุ้ยไม่ได้
ของรักของหวงไม่ให้ไม่ขายนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าคนที่มีบุญบารมี
สามารถเป็นเจ้าของตภาพตัวนี้ได้
โอ้โหผมบอกเลยตภาพเนี่ยไม่ได้นำมาเพียงแค่โชคลาภนะครับ
อะไรอีกคะ นำมาซึ่ง ไก่ย่าง

อ้าว ลาบไง อาหารอีสาน

เออ ไม่ถูกเหรอ ไม่ถูกไม่เกี่ยว

ภาพเนี่ยนะมันนำมาซึ่งเพื่อน
ใช่มีเพื่อนหลากหลายประเทศทั่วโลก ถูกต้อง
เพราะว่ามิตรภาพไง
มิตรภาพไร้พรมแดน
จริงโอ๊ยตายแล้ว
ตภาพก็เลยนำมาซึ่งมิตรภาพ
ตรภาพผิดตรงไหนถูกปะล่ะ
มีมิตรเต่ามิตรงูอะไรอย่างนี้ไหม

เอาล่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมผ่านเรื่องมิตรภาพไป
ไปที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี

อะไรเนี่ยนั่งกำลังขอกันเลย

เขาบอกกันที่นี่ที่บ้านเลขที่สองเจ็ดหนึ่งหมู่สี่
บ้านหนองสนายตำบลหนองไผ่บริเวณหลังบ้าน
เขาบอกว่าปลูกเป็นเรือนเป็นต้นกรุงต้นกล้วย

แล้วก็ไปเจอกับกล้วยที่มันแปลกประหลาด
คือมีปลีกล้วยออกมากลางลำต้น
มีอีกแล้วเหรอ สองหวี ช่วงนี้มีเยอะนะ

นั่น แต่ที่นี่เกิดมาก็ห้าสิบกว่าปีแล้ว

กล้วยออกแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ
จั่งซั้นบังเอิญผมกับเจ้าของบ้านก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดซั้นเจ้าของบ้าน

ไปนำเบิ่งดวงไปนำนะครับคันมีโชค
ก็สิได้โชคได้ลาภนำเพิ่นจังซี่นะครับ

ก็เป็นเรื่องของความเชื่ออยู่มาหลายสิบปีนะคะ
ใครที่ได้เห็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

เผื่ออาจจะเป็นเลขทำให้เกิดมีความมั่งคั่งมงคล

ผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเรื่องของตัวเลขเนี่ย

เพราะว่าแต่ละคนเขาต้องตีความกันแตกต่างกันออกไปเออ
ถ้าแบบเป็นเรื่องของกล้วยแบบนี้ ก็ต้องนับอะจริง

เอาละเอาละใครเป็นเห็นเป็นเลขอะไรก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับ

แต่ผมขอแนะนำอย่าไปงมงาย

ใกล้ถึงวันที่จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันที่สิบหกมีนาคมนี้
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็จะได้ลุ้นกันแล้ว